ดูอันนี้หน่อยค่ะอันนี้เนี่ยพี่เบิร์ต
เห็นชอบซื้อนักเวลาที่แบบมีอะไรแปลก
ไอ้ปลาไหลตัวนั้นเขายังไม่ขายพี่เลยนะพี่ขึ้นให้ ห้าร้อยห้า สิบ งั้น งั้น
ถามว่าถ้าเกิดว่าปลาไหลสีทองพี่จะวางตังค์เท่าไหร่
คราวที่แล้วห้าร้อยห้าสิบไม่ขายเอาหกร้อยไป เออ
นี่ให้ดูค่ะให้ดูแล้วปลาไหล่สีทองตัวนี้นะ
พี่เบิร์ตเห็นไหมมันชูหัวมันอะแล้วแบบนี่ ขึ้นมาหายใจ
เขาฟังเขาฟังว่าเราพูดอะไรกับเขา จริงเหรอ?
ก็เจ้าของเขาบอกแบบนี้ปลาไหล่สีทองตัวนี้ค่ะ
ความยาวสักฟุตครึ่งเลี้ยงอยู่ในตู้ปลาของร้านล้างรถ
ร้านคาแคร์บอกเลขที่ร้านเลยละกัน ห้าสิบเก้า หมู่ สาม
อยู่ที่ตำบลวังโป่งของเพชรชบูรณ์ค่ะ
แล้วเจ้าของเนี่ยก็คือพี่ไพโรธ
พี่ไพโรธเล่าให้ฟังว่าสองวันก่อนนะนะ
ชาวบ้านเอาปลาไหลสีทองตัวนี้มาขายให้
แหมมาเจอพี่ไพโรธซะก่อนถ้ามาเจอพี่เบิร์ดพี่เบิร์ตวางตังค์แล้ว
ชาวบ้านเขาจับมาจากแหล่งน้ำในหมู่บ้าน
แล้วตัวพี่ไพโรธเขาเห็นว่าเออสีสวยดีซื้อแล้วกันเอามาเลี้ยงไว้
แล้วทีนี้เวลาที่คุยด้วยมันจะชูหัวขึ้นมาเหนือน้ำ
เหมือนกับคอยฟังอยู่ตลอดเลยพอบอกให้นอนปั๊บนะ
มันก็จะนอนราบไปกับพื้นฟังรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
ทีนี้ชาวบ้านรู้ข่าวพามาดูไหว้ขอเลขเด็ดเชิญร่างทรงมาทำพิธีด้วยนะ
แล้วเขาบอกว่าปลาไหลสีทองตัวนี้มีสองร่างอยู่ในตัวเดียวกัน
เออมีพ่อพวงเงินกับแม่พวงทองอยู่ในร่างปลาไหลหนึ่งตัว
ตอนทำพิธีจุดทูปเสียงทายได้เลขเด็ดมาด้วย
เอาดูกันหน่อยละกันได้เลขเด็ดอะไรเห็นว่ามีสองชุด
เห็นชัดไหมอะอันแรกเห็นชัดสามสองห้าอันขวาคะ
อันขวามันมองแบบศูนย์ ศูนย์ ห้า หกหรือห้าห้าคุณผู้ชม
แล้วแต่คุณผู้ชมมองเป็นเลขอะไรขอให้โชคดีละกันค่ะ
แต่เมื่อกี้คือร่างทรงบอกนะ ที่บอกว่าอะไรนะมีสองร่างอยู่ในตัวเดียว อืมอ่า
เอามาตัวนี้ตัวนี้พี่เบิร์ตเอาไหม เอาเอาปลาไหลก่อนนะ เออ
เขาหกร้อยไปแล้วใช่ป่ะ เออ แล้วตัวนี้อะ เขาขายเปล่า
อันนี้เต่า เต่าดำๆมาเลยคุณผู้ชมฮะ โอ้โหตัวเบลอเลยเว้ย อ๋อ
นี่ตัวนี้อยู่ในบ้านพักเลขที่หนึ่งเจ็ดสี่หมู่เก้า บ้านหนองเม็กครับ ครับ
อำเภอบัวใหญ่ที่โคราชก็มีชาวบ้านแวะเวียนกันไป
แทนที่จะเอาผักบุ้งมาให้เปล่าเอาแป้งฝุ่นมาโรย ส่องหาเลขเด็ดครับ
เจ้าของบ้านอย่างพี่สันอายุหกสิบเอ็ดปีเล่าให้ฟังว่า
ที่มานะที่มาของไอ้เต่าตัวนี้คือพี่ขับรถกลับจากตลาด
เห็นเต่าคลานมาขวางถนนเลยก็เลยจอดรถลงไปจับเอากลับมาเลี้ยงไว้เลย
เพราะเชื่อว่ามาให้โชคแน่ๆตัวนี้ชาวบ้านรู้ข่าวก็มากันเลยครับ
มาส่องหาเลขเด็ด เขาเห็นเลขด้วยนะ เห็นเลข มายังไงอะ เจ็ดหนึ่ง ฮะ
ไม่รู้มายังไงหกห้าก็มีเอาน้ำหนักไปแล้วกัน
อันนี้เป็นสิ่งที่จับต้องได้ น้ำหนักสิบกิโลกรัมครับ ครับ อื
ความยาวจากหัวสุดหางคือจับมันเวลามันยืดหัวมาจนสุดเลยนะ

ชาวบ้านก็ตั้งใจจะเอาเลขเหล่านี้แหละไปเสี่ยงโชคครับ
ส่วนที่วัดยางห้วยไผ่

อ่างทองมีเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ
ชาวบ้านไปที่สาราทรงไทย

ท่อนตะเคียนห้าคนโอบ

ในสารายังมีหุ่นแม่ตะเคียน
ชุดไทยสบายเฉียงนะครับ

แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็มาแก้บนกันนะครับ
ป้าแจ๊ดนะป้าแจ๊ดคนดูแลศาล

มีคนอยู่ดอนเมืองกรุงเทพอยู่
มาถึงนี่เลยนำท่อนตะเคียน

หลวงพ่อสุวรรณนะครับ
พระเกจิเจ้าตำรับ

หลังจากนั้นก็มีผู้หญิงมาไหว้มาขอเลข
ปรากฏว่าถูกรางวัลเขาบอกถูกรางวัลใหญ่นะครับ
ผู้หญิงคนนี้เอาเงินมาสร้างสารานี้แหละเพื่อแก้บนให้แม่ตะเคียน
พอชาวบ้านรู้ข่าวก็มาส่องกันบ้างเลยอยากจะได้บ้างนะครับ
มีชาวบ้านบอกเห็นสามตัว เห็นสามตัวโผล่ขึ้นมาบนท่อนตะเคียนนะครับ
เมื่อไม่มีให้ดูผมก็ต้องรายงานตามข่าวที่เขาเขาเล่ามา
เขาบอกห้าเก้าศูนย์นะครับคุณผู้ชมครับยังไงก็นะฮะเบาๆหน่อย